วันนี้ไปซื้อเลขมาก็ไม่ถูกแม่
ไม่ถูก เลขพระเจ้าหนึ่งห้าหกเลข

มีแต่คนบอกว่าเลขที่แบบเลขอั้นเลขอะไรเนี่ย

ใช่ป่ะคะ ออกแล้วยังไงสามสามสองเนี่ยเก้า ไม่อุ๊ย

ใช่แต่มันเลขเบิ้ลข้างหน้าสามสามสองไง

วันนี้เขาก็มีรายงานข่าวเขาบอกว่ากองสลากพัดก็แหม

หรือแม้กระทั่งตากล้องของเราเจ็ดใบนะคะ เลขท้ายสองตัวนี่

เดี๋ยวเดี๋ยวเธอเพิ่งจะตัดขาดโลกภายนอกไปเปล่า
อยู่ดีก็เป็นพี่จ๋าขึ้นมา พี่จ๋า

ตรวจสอบรางวัลกันหน่อยเผื่อใครเพิ่งจะแบบเลิกงาน

รางวัลที่หนึ่ง รู้กันตั้งแต่สี่โมงแล้วเนอะ
อ๋อเหรอ ดูไทยเอาง่ายไทยรัฐของเราประกาศกันสามรอบแล้ว
ใช่ค่ะรางวัลที่หนึ่งย้ำอีกรอบรอบที่สี่แล้วกันนะคะเก้า สอง เก้า สาม สาม

เลขหน้าสามตัวมีเจ็ดสองห้ากับสอง
เลขท้ายสามตัวมีหกศูนย์สี่กับสอง
และเลขท้ายสองตัวก็คือแปดสามนะคะ
ใครถูกก็ดีแปดสามมาไงอะ

บอกว่าเป็นเลขของพี่สาว
อ๋อพี่สาว พี่สาวเรียบทางด่วนน่ะเหรอ พี่สาวเรียบด่วนน่ะเหรอคะ
คนบอกจริงอะ เอ๊ะหรือเลขรถ ของลุงป้อมเปล่าแม่วันนี้ไปสาย
ลืมดูเลขเขาว่าเลขเขาอะไรนะ
คือวันนี้คือหลายคนก็พูดถึงว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างหวยออนไลน์เอ่ย
แม้กระทั่งกองสลากพลัสคนเดียวสี่สิบแปดล้านอย่างนี้

อย่างที่เราบอกเขามีการศึกษาแนวทาง

คนที่เขาไปรับมาจากคนที่ได้โคต้าอะไรจริงเจ็ดสิบบาท

กว่าจะมาถึงพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเดินขายกันอะ

ก็คือมันก็เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองบาทแล้ว
เขาบอกว่ามันช่วยไม่ได้อะอืม

จองโคต้าก็ไม่ทัน

เขาก็เลยศึกษามีอนุกรรมการเนี่ยศึกษาแนวทางมาตรการในการแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคา
เขาเปิดเผยว่าผลสรุปการรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย
และการศึกษาผลกระทบสังคมเกี่ยวกับการสลากออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

คนซื้อหวยใต้ดินไม่สามารถปรับปรามได้ถูกต้องไหม

อยู่ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเรา

หวยใต้ดินไม่สามารถหมดสิ้นไปจากประเทศไทยได้

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะหาสรุปแล้วเอาล่ะจะขอฟังความคิดเห็น
ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ศึกษาผลกระทบเกี่ยวกับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก
สลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักเนาะผ่านการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเนี่ย
พบว่ามีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียส่วนใหญ่เนี่ยกับการออกผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่
โดยมีผู้ส่วนได้ส่วนเสียเห็นว่าการกำหนดราคาสลากหกหลักควรอยู่ที่แปดสิบบาท
และควรจำหน่ายทั้งแบบในแบบเป็นใบและแบบดิจิทัลเขาว่างั้น
เนื่องจากการจำหน่ายผ่านระบบดิจิทัลเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ขายเป็นวงกว้างเลยฮะ
แน่นอนคนขายคนขายใบเดือดร้อน
ถูกทุกคนเขามีอาชีพเขาก็ต้องยึดอาชีพของเขาไว้บางคนเขาขายมาเป็นทอดทอดทอดทอดนะถูกต้องไหมล่ะ
เขาก็ว่าอย่างนั้นเพราะสลากแบบใบเนี่ยต้องยอมรับมันยังตอบสนองความต้องการของคนสูงอายุ คือ ถูก ถูก หรือคนของคน เดินไปเลือกหรือ ว่าใช้เทคโนโลยียังไม่ เก่งอะไรอย่างนี้
บทน่ะที่เขายังไม่เข้าถึงเทคโนโลยีอย่าลืมว่าคนเราเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราจะไม่โดนหลอกทางออนไลน์กันหรอก ใช่ไหมล่ะ ค่ะอืม
เขาก็ไม่เคยอยากจะเชื่อว่ามีคนมาซื้อแหวนเพชรวงละสองล้านจากเฟซบุ๊ค
อืมมาทางออนไลน์ ฉันก็บอกพี่มันไม่แปลกนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
คนโดนหลอกเฟซบุ๊กหลอกสิบยี่สิบล้านยังโดนกันเลยจริงถูกต้องป่ะ
เพราะฉะนั้นแต่เรามองกลับมาเห็นป่ะคนมันไม่มันไม่ทันเทคโนโลยีทุกคน
อย่าคิดว่าทุกคนทันเทคโนโลยีหมดถูกต้องไหมล่ะเขาบอกว่า
มองว่าตอบโจทย์ความต้องการผู้ซื้อสามารถกำหนดหมายเลขที่ตัวเองกำหนดได้
สามารถลุ้นรับรางวัลทั้งสี่รางวัลได้ในรายการเดียวกันขณะที่ผู้ค้าเป็นผู้ด้อยโอกาส
อ้าวแล้วเขาถามว่าเมื่อก่อนจริงเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยทหารผ่านศึกเอ่ย
ผู้พิการเอ่ยหรืออะไรอย่างนี้ล่ะที่เขาควรจะมีรายได้ล่ะนะ
ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอยู่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
อีกทั้งไม่เชื่อว่าสลากแบบดิจิทัลเนี่ยจะแก้ปัญหาการจำหน่ายสลากเกินราคาได้นะครับ
แต่ตรงกันข้ามจะทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ย เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
มอมเมาเหรอคะ กลายเป็นรุ่นพวกเราเนี่ยเอาดูสิ รุ่นใหม่ใหม่
ไม่ต้องอะไรทีมงานฉันอะ ทุกคนอะมานั่งซื้อทั้งวัน ทั้งวันเลยเหรอคะ?
จริงมันกดกองสลัก มันจัดชุดกันเองเก่งด้วย
จริงเหรอคะ จัดชุดเองได้ด้วยเหรอคะ
ก็มันสมมุติมันชอบเลขนี้อิมโนนลองดูไปสิสองวันอะ
ฉันตามสคริปต์ไม่ทำแม่เดี๋ยวหนูขอดู
หวยก่อน ตรงนี้มันเป็นไปได้ไหมในในเมื่อท่านรับฟังเนี่ย เราสามารถ ลดต้นทุนได้ไหมเหลือใบละหกสิบพอได้ไหมห้าสิบหกสิบ

แปดสิบนั่นแหละเขาตั้งมาอยู่แล้วแต่คราวนี้แค่แปดสิบคือ

แปดสิบ ช่วยประชาชนไงแม่ก็ต้นทุนก็ไม่มีมีแค่กระดาษแม่กับการพิมพ์
แต่เขาก็มีรางวัลไงลูกนะแต่ขนาดเดียวกันเนี่ย
เขาบอกว่ามาตรการควบคุมและป้องกันการซื้อสลากของเยาวชนเนี่ย
จะกำหนดให้มีระบบลงทะเบียนแล้วก็เพื่อยืนยันตัวตน
แล้วก็เชื่อมโยงกับบัญชีธนาคารอย่างชัดเจนเห็นไหมฮะ
อีกหน่อยระบบออนไลน์จะเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันจะมีโจรขึ้นมาเยอะขึ้นอืมเพราะว่าต่อไปเนี้ย
คุณจะซื้อสลากกินแบ่งเนี่ยเขาบอกป้องกันเยาวชนเนี่ย
มันจะต้องเชื่อมโยงกับธนาคารก็ต้องระวังอีก
เดี๋ยวโจรจะต้องคิดอะไรใหม่ขึ้นมาอีกถูกต้องไหมล่ะ
อันนี้ก็คือ ก็ฝากเขาไปเหมือนกัน ว่า เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะ ใช่ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวมันจะแบบว่าเออมีนู่นมีนี่มีมีอะไรติดเข้ามาแบบ
เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวมันจะมีโจรคิดอะไรแปลกช่องทางขึ้นมาอีก
เรื่องต้นเนี่ยสำนักงานสลากจะรวบรวมความคิดเห็น
รวมทั้งศึกษาผลกระทบสังคมในทุกมิติตลอดจนมาตรการต่างที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เพื่อเสนอต่อกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่แล้วก็ใหม่เมื่อก่อนยุคนั้นก็มีนะ
เมื่อก่อนทักษิณใช่ไหมเออยี่สิบบาทอะซื้อได้อะ

ก็อยู่ที่เขาจะแก้ว่าเขาจะแก้ยังไงเพราะว่าก็คือมันไม่ใช่ สามสี่ครั้งที่พูด

แก้คือเลขหมุนเลขให้ตรงกับที่เราซื้อก่อน
มันยาก ยากมากโจทย์มันยากเกินไป

ทำไมมันแบบเฉียดไปเฉียดมามาหลบได้ยังไงอย่างนี้
เวลาคนเฉียดแล้วเฉียดจนบางคนท้อใจไปเลยเหมือนกันก็มี
อย่างนี้ซื้อสองอะไรอย่างนี้ออกสามสามสองบางคน
ซื้อแปดสาม สองสามอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็แปดสามเพิ่งออกงวดแล้วมันออกอีกแล้วอย่างนี้

ว่างวดที่แล้วออกไม่ได้แปลว่างวดนี้จะไม่ออกอีก
แม่ไปแม่งวดหน้าแม่ไปหมุนให้หน่อยสิ

ได้เหรอปกติเขาจะมีเชิญวนเวียนสลับไป
ช่วยแบบว่าออกรางวัล แล้วก็แล้วให้ไปหมุน
แม่มดต้องไปเป็นตัวแทนดาราศิลปินไงเขา
จะมีหนึ่งตำแหน่งให้คุณแม่ อีตุ้มตามไปอย่างเงี้ยมาดูว่าหนึ่ง

งวดนี้ใครไปอะ มีงวดละคนงวดละคนอะไร

เหมือนใครไปอ๋อ
ไม่ไปหรอกแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว

หกอาจจะต้องลาเธอเปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่างนี้
โอ้ ตัว ใหม่อีกแล้วเหรอคะแม่ พรีเซนเตอร์ของอะไร คะ
ตัวไหนอะตัวไหนอะต้องอุบไว้ก่อนไหมคะ

ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องคิวเนาะเอาเลย
เอาวันนี้ค่ะหนึ่งกันยายนนะคะ
เรื่องของการขายยาเนี่ยค่ะ

สามารถที่จะขายที่ร้านขายยาได้แล้ว
แต่ว่าคุณอนุทินเน้นย้ำออกมาเลยบอกว่า
ถ้าคุณจะไปซื้อยาต้านไวรัสโควิด๑๙
ที่ร้านขายยาต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้น
ซึ่งคุณอนุทินบอกว่ามีการกำชับหน่วยงานต่าง

รวมไปถึงสาธารณสุขจังหวัดนะคะ
ให้ติดตามเรื่องของการบันทึกข้อมูล
การจ่ายยาต้านไวรัสของร้านขายยาด้วย
เพื่อใช้สำหรับตรวจสอบอย่างเคร่งคัด
ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะจริงต้องบอกว่าร้านขายยา
ที่ได้รับอนุญาตเนี่ยเขาจะมีการบันทึกเลยว่า
ขายยาอะไรไปบ้างที่เป็นยาควบคุมต่างนะคะ

ให้เพิ่มช่องทางการจ่ายยาโควิดสิบเก้าเนี่ย

แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ

เออพูดถึงเรื่องของยาต้านไวรัส
อ่าเขาบอกว่ายาต้านไวรัสเนี่ยไม่ได้เป็นยาสามัญทั่วไป
ที่แบบอยู่ดีคุณจะไปซื้อมารับประทาน

บอกว่ายาต้านไวรัสไม่ได้จำเป็นจะต้องทานทุกคน

หมายถึงว่าคือผู้ป่วยไม่จำเป็นจะต้องทานยาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า
แต่บางคนก็บอกว่าถ้าสมมุติรับเชื้อปุ๊บ

อืม บอกให้รีบกินเลย นึกออกป่ะว่ามันจะบอกยิ่งดี

อันนี้คือโอเครัฐมนตรีบอกไม่จำเป็นจะต้องกินทุกคน

มีการไปพบแพทย์แล้วก็ให้แพทย์เป็นคนวินิจฉัย

จำเป็นจะต้องทานยาต้านไวรัสโควิดสิบเก้าหรือเปล่า

ใช่ก็คือเอาง่ายคือการขายตามร้านขายยา

ให้คนสามารถที่จะเข้าถึงยาได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น
แต่จำเป็นต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้น
เพราะฉะนั้นวันนี้ยาต้านโควิดเนี่ยมีขายตามร้านขายยาแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งราคาเราก็จะรู้แล้วล่ะ

คุณไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อจากเว็บไซต์แล้วนะฮะ

วันนี้มันตอบโจทย์หลายอย่างเหมือนกันว่า
โอเคหนึ่งไอ้ยาต้านเนี่ยคุณจะกินฟาวิหรือคุณฟาวิเอาไว้เป็นหลังแล้วกัน
ฟาวิโมนูพิราเวีย โมนูเอามาก่อนแล้วกัน
แพ็คโนวิดก็มีแล้วใช่ไหมแต่ราคาเขายังไม่ได้บอกนี่

จากยาไป ก็คือจาก ก็คือ
ใบรับรองแพทย์ ใบสั่งแพทย์เลยค่ะคุณหมอจะแบบบอกมาแล้วก็คุณก็ออก
ทุกวันนี้เอาจริงนะประเทศไทยเป็นประเทศที่ เวลาเป็นโควิด
อันดับแรกคือยาจีนกับยาอะไรนะ ฟ้าทลายโจรก่อนละ ฟ้าทลายโจร
ไม่คือมันหาได้ง่ายแล้วมันมีติดบ้านมากกว่าอย่างฟ้าทลายโจร
มินว่าคือหลายคนก็มีซื้อตุนไว้บ้างแล้วหรือว่าแบบมีเก็บเอาไว้บ้างอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้เลยรู้สึกว่าเออเบื้องต้นยังไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงกินนี่ก่อนแล้วกันมันจะอุ่นใจอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
คนส่วนใหญ่ก็จะเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยพี่พอมีอาการเจ็บคอเป็นไข้นิดนึง
บางคนก็จะทานฟ้าทลายโจรรักษาอาการเบื้องต้นไปอะไรอย่างนี้
จากคนที่เป็นโรคประจำตัวหรือว่าแบบว่ามีแบบภาวะต่างในร่างกาย
อันนี้จำเป็นจะต้องไปปรึกษาคุณหมอจริงเวลาเราจะทานยาอะไรค่ะ
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือต้องเตรียมตัวกันพอสมควรเกี่ยวกับโควิด
อย่างที่บอกว่าโควิดจะเข้าสู่โรคประจำที่เรารู้จักกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นมา
หนึ่งนี่แหละยาจะต้องพร้อมบางคนก็บอกว่าถ้าสมมุติ มีมีคุณหมอ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ย เราติดปุ๊บเรารู้ว่าสองขีดเนี่ยแล้วเรารับยาต้านเลยอะ
เขาบอกว่าบางทีเหมือนกับว่ารับเชื้อปุ๊บแล้วรีบกินยาต้านเชื้อไวรัสเนี้ย

แต่ถ้าบางคนอาการป่วยแบบเล็กน้อย

มันมันแล้วแต่จริงคือมันไม่มีปัจจัย
ในการบอกได้เลยว่ามันมาจากอะไรบ้าง

เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ตั้งแต่ตีห้าพรุ่งนี้นะฮะ
น้ำมันดีเซลราคายังคงเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาละใครไม่ถูกหวยอย่าเพิ่งเศร้า

เพราะว่าตลาดโลกน้ำมันลงแบบหนักหน่วงมากค่ะ
ช่วงวันสองวันก่อนพี่เมย์ว่าเราจะมีโอกาสใช้ต่ำกว่าสามสิบไหม
โอ้ต่ำกว่าสามสิบหรอ ยากเลยอะ สาธุเลยอะ แต่ไม่แน่นะ ไม่แน่
แต่ไม่รู้ ดูจะยากจังเลยอะสามสิบเนี่ย เออนะ คนเราต้องมีความหวังค่ะ เหลืออีกประมาณห้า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
ได้ไง ไม่ไข่ไก่เนี่ย ไข่ไก่เนี่ย บอกเลยว่าไปซื้อจริงๆหกบาทนะ ไข่พี่มดอะไรนะ
สี่บาทนั่นคือแบบว่าเหมือนหน้าฟาร์ม
พอเอาออกมาขายข้างนอกกว่าจะมาถึงตลาด
พ่อค้าแม่ขายกว่าจะมาถึงตัวเราอีกอย่างนี้

แต่อย่างอื่นหมูเห็ดเป็ดไก่มันแพงจนแบบว่ามาตรฐานของเขาไปแล้ว
แล้วสังเกตเราเนี่ยเงินเฟ้อหนักตอนนี้เราเงินเฟ้อหนัก
ต่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างวันหนึ่งน้ำมันลงหรืออะไรเนี่ย
ไม่เคยมีประวัติศาสตร์อะไรที่จะกลับของจะกลับมาราคาเท่าเดิม

ก็คือมันมันเอาง่ายของมันขึ้นไปแล้วมีเหรอจะกลับมาถูก

แต่กระทรวงพาณิชย์บอกไงว่าก็ต้องดูเรื่องของแบบ
ต้นทุนการผลิตถ้าเกิดว่ามันลดลงอะก็ต้องมีการปรับนะ
อย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่บอกให้ขึ้นมาหนึ่งบาท

หลังจากนี้คุณต้องชี้แจงมาแล้วก็ต้องลด
น้ำมันลงพรุ่งนี้สองบาทล่ะใครจะลงอะ
ถูกไหมน้ำมันปาล์มก็ลงแล้ว

เขาก็ยังบอกว่าแต่ด้วยประสบการณ์ของคนไทยเราเกิดมา

เหมือนเมื่อก่อนเราเด็กลูกอมสามเม็ดบาททุกวันนี้ซื้อได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เขาบอกว่ามันคือ คิดง่าย

ติมที่เราเคยกินกันห้าบาททุกวันนี้สิบห้าบาทลงมาเหลือห้าบาทไหมล่ะ

ไก่ทอดเมื่อก่อนเรากินห้าบาทเจ็ดบาททุกวันนี้ล่ะชิ้นละยี่สิบ

ไม้ละบาทห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาท
ถึงบอกไงว่าอะไรที่มันขึ้นไปแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นมันก็จะไม่ลงมาแล้ว
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ทำมาหากินอย่างเรามันก็ต้องหาเงินกันให้มากขึ้น
ได้ยินแล้วปวดหัวเลยรู้สึกคอเคล็ดขึ้นมาทันที

อะไรก็ขึ้นหมดยกเว้นค่าแรงโดยค่าแรงเขาขึ้นให้แล้วไง
ก็ขึ้นแล้วก็โอเคแต่มันก็ไม่พอกินหรอก

จริงคือแบบบางคนเพื่อนเพื่อนแบบชาวแบบฝรั่งอะเพื่อนต่างชาติมินอะ
พอเขารู้ว่าค่าแรงขั้นต่ำเราเท่าไหร่เขาก็ตกใจเหมือนกันนะ

เท่านี้เองเหรอ เขาก็ชอบเหมือนกันนะ
คือเอาก๊าซหุงต้มอย่างนี้ขึ้นแล้วอะเราเคยเห็นก๊าซขึ้นแล้วลงไหมล่ะ

ขึ้นเรื่อยตั้งแต่กรกฎาคมมาถึงกันยายน

ถ้าหลังกันยายนคุณคิดว่าจะลงไหมล่ะ
ปลายปีอะเนาะพูดยาก

ต้นทุน ที เอฟ ที แบกก็ไม่ไหวแล้ว โรงไฟฟ้าโรงผลิตไฟฟ้ามันก็จะมีแต่ขึ้นไปอะสมมติร้านอาหารตามสั่งเปิด เปิดพัดลมไปด้วยก็ต้องเสียค่าไฟ ถ้าสมมติร้านอาหารตามสั่งทุกวันในกรุงเทพก็มีแอ ใช่ใช่
ก็หมดอืมใช่ไหมล่ะ แต่พ่อค้าก็จะโอดนะเพราะว่าพอ
ที่ประกอบอาชีพขายอาหารต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไงรู้ไหมอยากให้ภาครัฐพิจารณาหยุดปรับเพิ่มก๊าซหุงต้มเถอะ ดูเส้นกราฟเดี๋ยวค่ะพุ่งขึ้นแบบเป็นเส้นกราฟที่สวยแต่ว่าคนไม่ชอบพอ ขึ้นเป็น แนวตรงเท่าขึ้นไปอย่างเดียว เลย เม ษา เม ษาเนี่ยสามร้อยสามสิบสามบาทนะ คุณดูนะตอนนี้เราผ่านกันไปหกเดือน มันไม่ได้ถูกนะ สี่ร้อยแปดบาทกลับไปถามตัวเองว่าถังหนึ่งอะโอเคถ้าคอนโดมันก็อาจจะ ค่ะ โอ้หกสิบก็
ได้นาน ร้านอาหารตามสั่งถังหนึ่งใช้ได้นานแค่ไหน เขาเปลี่ยนก๊าซกันทุกกี่วัน ไม่ไม่รู้สิบห้ากิโลกรัมเหรอคะ ถึงอาทิตย์ไหมอะ ไม่ถึงนะ สามวันมั้งสามวันเขาผัดทั้งวัน สาม วันมั้ง ไม่ถึง ถ้า เขาผัด ตลอดมันไม่ถึง สามวัน สาม วันไหมใช่ไหมล่ะซึ่งวันนี้เจ้าของร้านชมบุญการค้าที่พิษณุโลกเนี่ยนะฮะเขาเปิดเผยว่าไอ้การปรับราคาก๊าซหุงต้มเนี่ยเป็นการปรับเพิ่มอย่างต่อเนื่องมาหกครั้งแล้ว

ก็ต้องต้มหัวหมูต้มไก่ต้มอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก๊าซหุงต้มเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงหลัก ในการประกอบอาหาร เดือนนึงเนี่ยเขาใช้หนึ่งร้อยสามสิบถังฮะ โอ้โหดูสิ หนึ่งร้อยสามสิบถังเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เขาอยากจะวิงวอนให้ภาครัฐเนี่ยหยุดพิจารณาเพิ่มค่าก๊าซหุงต้มได้แล้วเพราะปีนี้เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องหกเดือนแล้วนะต้นทุนของร้านก็เพิ่มขึ้นมาทุกอย่างราคาหมูเป็นก็เพิ่มก๊าซหุงต้มก็เพิ่ม

ก็เขาให้มีเตาขึ้นมาไงเตาประหยัดพลังงานไง

เอาเตาอั้งโล่ให้ลืมไปจากความคิดมนุษย์บ้างเถอะ มันต่างจังหวัดได้แต่ในกรุงเทพอะ มันใช้ได้ไม่ทุกที่ไงอั้งโล่อะ ในบ้านบางทีมันต้องเป็นที่โล่ง ก็
ไปเผาในคอนโดเขาจะด่า ก็ตีกับนิติตีกับเพื่อนบ้านเรื่องใหญ่ไปอีกนะคะ อะดูเรื่องนี้กันหน่อยสำหรับเรื่อง อืม
ของน้องจีฮุนคือต้องบอกว่าพูดถึงกันมาสองวันแล้วแล้วก็ยังคงเป็นที่พูดถึง
พูดถึงอยู่เพราะว่ามันเกิดซ้ำซาก
หลายคนบอกว่ามันคือเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น

แต่แล้วทำไมมันถึงยังเกิดขึ้นอีกใช่ไหมคะ
วันนี้เนี่ยคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของน้องจีหุ่นนะคะ
ก็ไปพร้อมกับทนายแก้วค่ะ

ยื่นคำร้องให้ตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตน้องจีหุ่น
เพราะว่าพ่อกับแม่บอกว่าติดใจหลายอย่าง

ไม่ว่าจะเป็นลักษณะท่าทางเสื้อผ้าน้องที่มันดูเรียบร้อย
หรือว่าตัวของน้องเองที่มันไม่มีคราบน้ำตา
ไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันมีรอยช้ำรอยอะไรอย่างนี้คือ
เอาสิ่งที่คุณแม่เขาสันนิษฐานคือ
สมมุติลูกตื่นขึ้นมาเนี่ย
ออกจากรถไม่ได้ไม่มีใครแล้วอากาศร้อน
ลูกจะไม่ตกใจไม่ร้องไห้ไม่ขวนขวายอะไรเลยเหรอ

แม่ที่บ้านแล้วบอกว่าเออน้องจีฮุนมีโรคประจำตัวอะไรยังไงหรือเปล่าเรื่องนี้คุณแม่บอกว่ายิ่งไม่น่า
ถามเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคืออันนี้เห็นป่ะคะที่แม่คาใจเพราะว่ามันมีรอยช้ำที่ต้นแขนซ้าย
ขาก็ช้ำมีรอยถลอกที่แขนส่วนทุกอย่างมันดูเรียบร้อยมาก

ทีนี้แม่บอกว่าจุดที่น้องเสียชีวิตอะ
คือนอนคว่ำหน้าอยู่แถวหน้าสุดของที่นั่งในรถตู้
แต่ตอนแรกสุดที่น้องขึ้นรถไปน้องนั่งอยู่แถวที่สามคือแถวหลัง
จะบอกว่าน้องนอนหลับแล้วน้องมีโรคประจำตัวและเสียชีวิตไป
เป็นไปไม่ได้เพราะว่าการที่น้องจะข้ามจากแถว๓
มาอยู่แถวหน้าแล้วมาเสียชีวิตตรงนั้นได้ก็น้องก็ต้องปีนมา
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่น้องจะมีโรคประจำตัว
อีกอย่างผลชนสูตรจากตำรวจรอบแรกก็ออกมาแล้วว่าน้องเสียชีวิตจากฮีสโตรก
หรือว่าอุณหภูมิในร่างกายสูงเกินไปใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็เลยบอกว่า
ขอมายื่นคำร้องให้ตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตของน้องใหม่ดีกว่า
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็รับเรื่องเอาไว้แล้วนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าก็รับเรื่องไว้แล้ว
แล้วเดี๋ยวสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบประเด็นเรื่องนี้เอง
ว่ามันจะเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่าตรวจสอบเรื่องสภาพรถตู้หาลายนิ้วมือแฝงด้วย
แล้วก็จะตรวจสอบการผ่าพิสูจน์ศพของตำรวจว่ามันถูกต้องสมบูรณ์หรือเปล่า
ถ้าครอบครัวยังสงสัยอยู่ ทางกระทรวงยุติธรรมก็จะยื่นคำร้องให้ผ่าพิสูจน์ซ้ำได้เหมือนกัน
ซึ่งเบื้องต้นเลยนะตอนนี้ค่ะถึงแม้ว่าผลจะออกมาเบื้องต้นแบบนี้เนี่ย
กระทรวงยุติธรรมบอกเลยว่ากรณีเนี้ยเจ้าของโรงเรียนต้องรับผิดชอบนะคะ
เพราะว่านี่คือความผิดของลูกจ้างของคุณคุณในฐานะนายจ้างคุณก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
รู้สึกที่อย่างที่คุณหนุ่มก็พูดเมื่อวานนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนเป็นโรงเรียนเอกชน
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ
ในเมื่อครูครูเวรหรือว่าครูพี่เลี้ยงหรือแล้วแต่จะเรียกนะคะ
ก็บอกเองว่ารับเด็กมาเจ็ดคน แต่จังหวะที่เดินลงมาเนี่ยก็เขาลงมาแค่หกคน
จำนวนเจ็ดมันไม่น้อยมันไม่เยอะนะคะ นึกออกไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนับแป๊บเดียวก็ครบแล้วอะอืม
คุณจะไม่เสียเวลานับหน่อยเหรอ แต่ว่าเด็กๆที่อยู่ในรถก็บอกว่าไม่มีการนับเหมือนกัน
แล้วคือคุณครูก็เหมือนที่คุณแม่บอกอะก็ครูเป็นคนย้ายให้น้องจีฮุนจากที่นั่งเบาะเดี่ยวอะ
ไปนั่งแถวสามเองอะครูลืมจริงเหรอน้องก็ไม่ใช่เด็กตัวเล็กน้อง ขวบ เด็กเจ็ดขวบแล้ว
ใช่น้องสูงร้อยสามสิบเซนติเมตรแล้วน้องก็ร่างท้วมถ้าครูบอกครูมองสามรอบอะ
ไม่เจอจริงเหรอเขาบอกเขาก้มมองเขาบอกเขาก้มมองแล้วเขาไม่เห็นขา ปกติเวลาคนเราหาคนในรถเราก้มมองที่ขาเหรอคะ
คือถ้าอยู่ในห้องน้ำก็เรื่องหนึ่งเนาะเราก็จะก้มมองแหละว่าเออมีคนอยู่ในห้องหรือเปล่า
แต่อันนี้ คือคุณก็ต้องชะโงกไปมองให้ครบหรือเปล่ามันเบาะมันก็มีแค่สามแถวอะ
มันไม่ได้เบาะเยอะเหมือนอยู่ในโรงหนังอะคุณจะไม่เสียเวลานิดนึงเลยจริงๆหรอ
คือมันก็เลยเป็นคำถามที่น้องคุณพ่อคุณแม่และสังคมมาตั้งคำถามไปว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่ค่ะ ซึ่งเบื้องต้นทางกระทรวงยุติธรรมบอกว่าก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาครอบครัวของน้องจีฮุนนะคะ
ตามระเบียบก็คือเยียวยาเป็นเงินเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ส่งเรื่องไปที่ยุติธรรมจังหวัด
คุณแม่บอกว่าคือยังไงแม่ก็ยังคงคล่องใจ
ถึงแม้ผลชนสูตรรอบแรกจะออกมาบอกว่าน้องเสียชีวิตจากฮีสโตรก
หรือว่าเสื้อผ้าน้องที่มันดูเรียบร้อยผิดปกติ
หรือแม้กระทั่งการแจ้งข่าวร้ายของทางโรงเรียน
มันดูผิดปกติไปหมดเลยสำหรับคุณแม่
เขาบอกว่าณวินาทีที่คุณเจอลูกเรานอนคว่ำเสียชีวิตอยู่ในรถ

ไม่ใช่เอาเรื่องนี้ไปคุยกับพอก่อน

คือมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเลยนะคะ

แม่ต้องเค้นแล้วเค้นอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จีหุ่นแข็งแรงดีจีหุ่นไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรแล้วไอ้เรื่องที่บอกไม่อยากให้เกิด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
ของคุณ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องหนึ่งยอมรับกระแสสังคมแล้วสองคือต้องออกมาชี้แจงให้ได้จริงๆ ทั้งทางโรงเรียนทั้งทางผอ.
ซึ่งจริงคุณครูพี่เลี้ยงหรือครูประจำชั้นก็ได้คุยกับพี่หนุ่มไปแล้วถูกไหมคะ
ที่บอกว่าน้องหยุดเรียนบ่อยอันนี้ก็อีก
มันก็มันก็ไม่ใช่สาเหตุหรือว่าไม่ใช่เหตุผล ที่ ที่ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เหตุผล อืม
ไม่ใช่เหตุผลที่พ่อแม่อยากฟังด้วยแต่ไม่ใช่เหตุผลที่คนเป็นครูจะพูดออกมาจะให้คำตอบ
มันก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่าหลายอย่างจริงนะคะ
เอาเป็นว่าเบื้องต้นเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คาดว่าไม่เกินเจ็ดวันคือหนึ่งสัปดาห์น่าจะได้ข้อสรุป
เรื่องนี้เนี่ยเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
เขาก็ออกมาบอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงไปหมดแล้ว

เรื่องการดูแลเด็กปฐมวัยเด็กอนุบาลหรืออะไรอย่างนี้
มันต้องมีการดูแลแบบไหนใส่ใจดูแลมากน้อยแค่ไหน
ถึงขั้นบอกว่าเอ๊ะหรือเราควรมีนวัตกรรม

คือเวลาสมมุติถ้ามีคนมาหรือเหมือนแบงค์อะ
เวลามีโจรจะมาป้นมาอะไรอย่างนี้มันมีปุ่มฉุกเฉินกดเรียกตำรวจหรืออะไรอย่างนี้
รถตู้รับส่งนักเรียนมันควรจะมีปุ่มอย่างนี้เหมือนกันไหม
เป็นปุ่มฉุกเฉินที่พอกดปุ๊บสัญญาณมันจะไปดังทั่วโรงเรียน
หรือมันจะไปติดหนึ่งเก้าหนึ่งหรืออะไรก็ได้
ที่มันจะเป็นการช่วยเหลือให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบ
แต่พี่ว่าวันนี้ที่เขามีเสนอนโยบายที่แบบเปิดหลังรถทุกคัน

นี่ไงเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ล็อกรถใช่ป่ะคะ
แต่คือเอาจริงเปิดหลังรถทุกคันก็ดีดีเหมือนกัน
สุดท้ายแล้วคือแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ไม่ควรจะต้องไปถึงจุดนั้นตั้งแต่แรก
มันถึงจะปลอดภัยที่สุดเพราะว่าพ่อแม่เองอะ

สอนน้องจีฮุนตลอดว่าเนี่ยถ้าเกิดติดในรถนะต้องหนูต้องทำยังไงถึงจะออกมา
แต่เด็กเจ็ดขวบมันน่าจะรู้เรื่องแล้วเนอะ

จริงในเหตุการณ์เรื่องของเด็กที่ติดอยู่ในรถเนี่ยค่ะ
เคสของน้องจีหุ่นคืออายุเยอะที่สุดตั้งแต่เคยมีมานะคะ

ใช่ค่ะคุณแม่ก็เลยยิ่งสงสัยเพราะเคยสอนลูกไปแล้ว
จีหุ่นแม่บอกว่าจีหุ่นไม่ใช่เด็กเงียบเฉยไม่พูดไม่หือไม่อือ

เออเพราะฉะนั้นแม่เลยบอกว่าคือแม่คล่องใจจริงอะ
ใครไม่คล่องใจเอาว่าแม่คล่องใจก็แล้วกันนะคะ

แม่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ไว้แม่บอกว่า ไปฟังกันดูฮะ
แทนของลูก ใช่แม่บอกก็เรากอดลูกไม่ได้แล้วไม่มีโอกาสได้กอดลูกอีกแล้ว
มันไม่มีอะไรให้ยึดเหนียวแล้วก็กระเป๋าเป้ที่น้องฮิ้วขึ้นรถไปด้วย
แล้วก็กระติกน้ำนี่แหละคือสิ่งเดียวที่ทำให้แม่เหมือนแบบรู้สึกว่าได้กอดลูก
เพราะนั่นคือสิ่งสุดท้าย ลูกคนเดียวค่ะเป็นคนแรกและเป็นคนเดียวด้วย เนี่ยพ่อกับแม่ถึงพูดว่า คนเดียว
คุณครูขอโทษเราเข้าใจแต่ลูกเราฟื้นไหม
มันเป็นคำถามสั้นที่ใครก็ตอบไม่ได้จริงนะคะ
อะเบื้องต้น นี่นี่เนี่ย นี่คือผ้าขนหนูที่น้องจีฮุนใช้บ่อย
กระเป๋าเป้สีดำที่วันนั้นน้องสะพายขึ้นรถตู้ไปด้วยแล้วก็อยู่ข้างร่างของน้องด้วย
และในกระเป๋าก็มีกระติกน้ำแม่คือร้องไห้เข่าสุด
แม่ร้องไม่รู้กี่รอบแล้วอะค่ะแต่แม่แบบร้องให้ตาย
ให้น้ำตาเป็นสายเลือด จีฮุนก็ไม่กลับมาหาแม่
แม่ก็บอกว่าแม่ก็ต้องเดินหน้าแม่จะเดินหน้า
ร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกแม่ให้ถึงที่สุด อย่างน้อยแม่ก็ต้องกระจ่าง
ว่าจริงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นใช่ค่ะซึ่ง

ผลชนสูตรเบื้องต้นออกมาก็คือ heat stroke พนักงานสอบสวนเนี่ย
แจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถตู้กับครูเวรไปเรียบร้อยแล้ว
ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งอัตราโทษข้อหานี้เนี่ย
คือจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองแสนบาทนะคะ
แล้วก็ยังสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้ตามกฎหมายด้วย อืม
ตอนนี้น้องจีหุ่นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไปรับร่างมาแล้ว
แล้วก็เอาไปฝากที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะคะ
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิต
เพื่อรอผลชนสูตรอย่างเป็นทางการของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจอีกรอบหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะมาพิจารณาว่าจะมีการผ่าชนะสูตรรอบสองหรือเปล่า
เพราะอย่างที่บอกว่าคุณแม่เขาติดใจเรื่องรอยช้ำรอยถลอกต่างของน้อง
ว่าลูกเป็นอะไรที่แปลกถูกต้องไหมล่ะ
ใช่เพราะแม่บอกว่าจีหุ่นแข็งแรงดีแล้วก็ล่าเริงมาก
คือมันสำหรับแม่แม่มองว่ามันผิดปกติไปหมดก็
ก็ต้องให้ทางการแพทย์แล้วก็ทางตำรวจดูเรื่องคดีนี้ให้มันชัดเจนด้วย
เพราะว่าเขาก็เสียลูกเขาไปทั้งคนแล้วมันไม่มีอะไรมาทดแทนได้

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่ประชาชนหลายหลายคนเนี่ย
มีความกังวลแล้วก็เกรงว่าปีนี้ฝนมันตกหนักแบบนี้เนี่ย

หลายคนกังวลแบบนั้นนะคะซึ่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วตอนนี้ก็เป็นรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีนะคะ
มีการออกมาบอกคือวันนี้เนี่ย
ท่านมีการเดินทางด้วยรถเบ้นบ้านนะคะ
เพื่อที่จะไปตรวจราชการที่ฉะเชิงเศร้า
ก่อนที่จะมีการปล่อยมกกับผู้สื่อข่าวพูดกับผู้สื่อข่าวด้วยบอกว่าขอเปิดแมสนะ
จะได้เห็นหน้าหน่อยคนพูดจะได้พูดได้ไม่เช่นนั้นจะหายใจไม่ออก
แล้วก็มีการเปิดเผยเรื่องว่าถ้าประชาชนไม่มีน้ำเนี่ย
ก็จะด่ารัฐบาลประชาชนมีอย่างเดียวคือต้องด่ารัฐบาล
แต่ต้องขอความเห็นใจให้ข้าราชการทุกคนที่พยายามทำงานให้พวกเรา
ได้อยู่ดีกินดีขึ้นเพื่อความเป็นอยู่ที่ดี
และน้ำจะเข้าใจนะคะว่าน้ำเค็มที่ทะลักเข้ามาเนี่ย
จะมีผลจึงต้องเร่งหาแนวทางในระยะยาว
ส่วนที่ประชาชนเกรงว่าฝนตกปีนี้จะทำให้น้ำท่วมเหมือนปี
ห้าสี่ พลเอกประวิตรท่านบอกค่ะว่าผมรับรองเลยว่าไม่เกิดขึ้นอย่างปีห้าสี่แน่นอน
เพราะว่าเรามีกรรมการยี่สิบสองรุ่มน้ำในการกำกับดูแล
เพื่อดูว่าน้ำเนี่ยจะมีมากน้อยลงหรือจะแรง
ซึ่งทำมาสามปีแล้วไม่มีแรงเลย
เขาบอกไงเขาไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แรง
คือก็โอเคล่ะก็ถูกต้อง

อย่างธนาคารน้ำอย่างนี้โปรเจคดีมากนะ
คือคนเราทุกคนไปดึงน้ำจากบาดานมาหมดเลย

หมายถึงเป็นแบบบ้านซุดเมืองซุดนี่ไง
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกโอเคนั่นแหละก็ต้องชื่นชมอะไร

แต่จริงเรื่องสถานการณ์น้ำต่างดูท่านแบบว่า

แต่คำถามคือตอนนี้เขาบอกน้ำจะท่วมนักวิชาการบอกน้ำจะท่วม
ท่านบอกว่าผมรับรองว่าไม่เกิดขึ้นอย่างปีห้าสี่แน่นอน
นี่ค่ะเพราะสัปดาห์หน้าท่านบอกเลยนะคะว่า
จะมีการอนุมัติงบประมาณหนึ่งร้อยกว่าล้านบาท
เพื่อจะศึกษาการทำประตูน้ำป้องกันน้ำเข็ม
ขณะที่กรมชลประธานต้องหาแหล่งน้ำต้นทุน
มีการเร่งก่อสร้างแหล่งน้ำที่ได้รับงบประมาณให้มันแล้วเสร็จ
แล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
โดยเฉพาะการประสานงานกับกระทรวงทรัพย์
แล้วก็การอนุมัติพื้นที่อ่างเก็บน้ำวังตะโนดด้วย

ท่านบอกว่าอะไรนะครับไม่ท่วมแน่นอน
ไม่ท่วมอย่างปีห้าสี่แน่นอน
แต่โอเคล่ะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้คุณฟังดีกว่า
แล้วตัดภาพมาที่ท้ายเขื่อนไหม
เทียบเราก่อนอาจจะอธิบายให้ฟังว่าในปีห้าสี่กับปีหกห้าเนี่ย
ถ้าสมมุติเราพูดกันตามหลักเลยนะ

ปีห้าสี่เราไม่ได้พร่องน้ำ
นึกออกไหมฝนตกมาปุ๊บตู้มเดียวมันก็ทะลักมาแรงเลย
แต่เนี้ยตลอดระยะเวลาทั้งปีเนี้ย

เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
เราเนี่ยพบน้ำท่วมขังอยู่ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบหก ไร่
อันนี้เขาใช้สำนักพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ
เขาบอกเลยว่าพื้นที่บางส่วนจังหวัดสุโขทัย
พิศนุโลกพิจิตรเพชรบูรณครสวรรค์

พระนครศรีอยุธยานครนายกปราจิน

พื้นที่ปลูกข้าวเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วตอนนี้ประมาณสองแสนกว่าไร่

เขาบอกว่าถ้าเทียบกับน้ำท่วมในประเทศไทย

ตอนตอนปีห้าสี่มันมันสูงกว่านี้สามเท่าตัว

สถานการณ์น้ำในช่วงเดือนสิงหาปีห้าสี่เนี่ยประเทศไทยประสบปัญหาน้ำท่วมขังอยู่ที่ ห้าจุดห้าเก้า ล้านไร่
หรือเมื่อเทียบกับสถานการณ์น้ำท่วมในสิงหาคมปีนี้ห่างกันมาสิบเอ็ดปี
ถูกต้องไหมห่างกันมาสิบเอ็ดปีเนี่ยพบว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นมันห้า ห้าจุดห้าเก้าล้านไร่
ตอนนี้ มันประสบปัญหาน้ำท่วมขังอยู่เพียงหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นไร่ต่างกันสามเท่า สามเท่าเลยจริงๆ
นะครับแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลในช่วงปีหกสามกับหกสี่ของเดือนสิงหาคมเนี่ย
พบว่าในขณะนั้นประเทศไทยมีปริมาณน้ำท่วมขังน้อยกว่าปีนี้จริง
แต่สาเหตุหลักเนี่ยเป็นเพราะว่าปีหกสาม หกสี่เราเจออะไร ภัยแล้ง เราเจอภัยแล้งสองปีที่ผ่านมา
เท่านั้นเองนะฮะในปีหกห้าเนี่ยฝนมาเร็วแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ลานีย่า
ไกยาคืออะไรที่ไม่เคยเกิดมันจะเกิดหรืออะไรที่มันเคยแบบเป็นน้อยมันจะเป็นมากกว่าเดิม
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปอะเขาบอกปีห้าสี่ที่เราน้ำท่วมกันเนี่ยนะฮะ
มันเกิดจากเหตุการณ์มหาอุทธกภัยรุนแรงสาเหตุหลักมาจากมันมีพายุ
พายุลูกแบบว่าหลายลูกเนี่ยเคลื่อนผ่านตัวส่งผลให้ประเทศไทยได้รับอิทธิพลโดยตรง
แต่ปีนี้เราก็ยังไม่รู้แต่โอเคล่ะด้วยเราไม่มีเขาบอกพายุเนี่ยเราจะรู้ก่อนได้เพียงแค่สิบวัน
สิบวันจริงๆแต่ ว่าเราพร่องน้ำไปเรื่อยๆไงเนื่องจากเราอยู่ลานีญา
แล้วสองปีที่ผ่านมาเราแรงไงหนู เพราะฉะนั้น คือฝนมันตกเยอะด้วยในช่วงเนี้ยค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงตอนนี้มันก็ส่งผลกระทบให้ปริมาณน้ำเนี่ยมันไหลหลากจากพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำเนี่ยค่ะ
มันไหลลงแม่น้ำเจ้าพญาใช่ไหมคะลงเหนือเขื่อนเจ้าพญาในอัตราที่มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ร้อยถึงสองพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น
นครศรีอยุธยาเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชนในช่วงวันที่ห้าถึงหกกันยายนนี้นะคะ
แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมกรมชลประธานเองมีการแจ้งเตือนสิบเอ็ดจังหวัดด้วยกันในลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะ
ก็จะมีอุทัยธานีชัยนาฏสิงห์บุรีนะคะอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการ
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วยใครที่แบบว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่ริมน้ำ
อันนี้ต้องระมัดระวังอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ นะ อยุธยา
โดนตลอดเลยจริงแล้วหลายอำเภอมากเอาจริง

ไม่ได้แบบเป็นสวคนสนิทอย่างที่อย่างที่หลายคนคิดอะไรอย่างนี้เขาก็บอกแบบนั้น
เขาก็ต้องออกมาอธิบายให้กับสภาของสมาชิกวุฒิสภาฟังเหมือนกัน

ตำรวจหญิงคนนี้ถึงมีสิทธิพิเศษมากขนาดนั้น

เหมือนแบบว่าทำกับอีกหนึ่งคนเหมือนไม่ใช่คน
จริงคือเรื่องของแค่สิบตำรวจโทยิงคนนี้คนเดียวเนี่ย
มันเขย่าแทบจะทั้งหน่วยงาน
เขย่าทั้งสวเขย่ากอรมนเขย่าทั้งสตชเขย่าทั้งทหารด้วย
คือคนเดียวนี่แบบโอ้โหยิ่งใหญ่อันนี้ไงนี่ไง
สถานะโสดโดยได้หย่าร้างมาเป็นเวลาสามสิบปีแล้ว
ค่ะเขาบอกเขาเคยสนิทเคยเคยรู้จักและเคยสนิทสนมกับตำรวจหญิง
ที่เป็นข่าวแต่ขาดการติดต่อกันมานานแล้ว ก็เพิ่งรู้จาก
สื่อนี่แหละว่าตำรวจหญิงคบหากับชายที่ปรากฏในข่าว อะก็
จริงนั่นแหละเขาก็บอกว่าเหมือนผู้หญิงคนนี้ก็มีแฟนคนอื่นด้วย
ถูกต้องไหม เขาบอกว่าข้อดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อพิพาทของบุคคลสองคน ว่าเป็นตำรวจใช่ไหม
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นเป็นใจต่อการกระทำดังกล่าว
แล้วก็ยอมรับที่บอกว่าผมก็เพิ่งทราบจากสื่อว่าปัจจุบันเนี่ย
ตำรวจหญิงได้คบหากับชายในปรากฏเป็นข่าวดังนั้น
การเสนอข่าวใดสื่อควรคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของสตรี
และควรคำนึงถึงเส้นแบ่งไม่เข้าไปก้าวร่วงในเรื่องส่วนตัวของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุ

การนำเสนอข่าวสมควรที่จะต้องคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพสิทธิสตรี
เขาบอกว่าผลที่เกิดขึ้นจากการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชน
คำกล่าวอ้างว่าผมใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบเขาเป็นสวอยู่สมาชิกวุฒิสภา

เพราะว่าคบหากันกับสวคนนี้แหละ
ทำให้ผู้หญิงคนนี้มีอภิษฎมากขนาดนี้
เอาทหารมารับใช้ได้โยกย้ายสื่อตัวเองไปอยู่ที่นู่นที่นี่
เงินเดือนเพิ่มแต่ไม่ได้ทำงาน
เขาก็บอกว่าคงต้องส่งเข้าสู่กระบวนการสอบจริยธรรมของวุฒิสภา
และคณะกรรมการปปช ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
และผมพร้อมแสดงข้อเท็จจริงต่อกระบวนการในการตรวจสอบ
หากคณะกรรมการตรวจสอบจริยธรรมทั้งสอง สองหน่วยงานเนี่ยได้มีมติเป็นการประการใด
ผมก็พร้อมน้อมรับคำวินิจฉัยนั้น
ซึ่งสื่อมวลชนก็คงจะได้ทราบถึงข้อเท็จจริง
และผลการวินิจฉัยกระบวนการสอบสวนเช่นนี้เช่นกัน
ซึ่งเอาจริงสอสอเนี่ยมีนาคมเนี่ยหมดแล้ว
แต่สวห้าปีนะ ยังอยู่ต่อค่ะใช่
สวอยู่ถึงปีหกหกนะคะใช่ค่ะ

สว ถูก ก็เท่ากับสองสองวาระนายกไหม

เป็นสอสอได้นายกเดียว

แต่ถือว่าเขาชี้แจงชัดเจนในทุกข้อ

เขาบอกเขาพร้อมยอมรับมติ
มีทุกอย่างที่จะมาชี้แจงอย่างละเอียด

ตำแหน่งหน้าที่การเป็นสวของเขาเนี่ย

ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปเป็นเรื่อง

แล้วใครที่ทำให้

เขาจะบอกว่ามันไม่มีเลยเขาทำด้วยตัวเองเนี่ย

เป็นไปไม่ได้คือมันเป็นไปไม่ได้จริง
ถ้าไม่อย่างนั้นคนคงทำได้กันทั่วโลกแล้ว

เรื่องของกระบวนการตรวจสอบเนี่ยคนกำลังจับตาดูอยู่
แต่อีกเรื่องหนึ่งเขาก็ไปขุดคุยว่าเอ๊ะสิบตำรวจโทหยิงเนี่ยเขาบอกเขาเรียนจบราชภัฏใช่ไหม ไปตรวจสอบดูราชภัฏบอกอ๋อไม่จบ เรียนไม่จบ วุฒินั่นซื้อมาหรือเปล่า เพร เอา
ว่าคุณไม่ได้เรียนจบราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถพลอุสายพันธ์รองอธิการบดี

ให้สัมภาษณ์ใช่ไหมว่าสิบตำรวจโทยิงเคยเรียนที่นี่

สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ภาคพิเศษ
เรียนเสาร์อาทิตย์โดยเป็นการอาวุธ
มหกมาสมัครเรียนซึ่งอันนี้ปกติอยู่แล้ว

เทอมหนึ่งกับเทอมสองเนี่ยผลการเรียนไม่ค่อยดี

ก็เลยไม่มีผลการเรียนแล้วก็ไม่จบการศึกษา

สาขาวิชานิติศาสตร์ภาคพิเศษอีกเหมือนกัน

ก็เลยไม่มีผลการเรียนและไม่จบการศึกษา

ตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏ

ที่เขาจะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยนี้
เรื่องเข็มเรื่องหัวเข็มขัดเป็นของมหาลัยจริงไหมจริงแต่ชุดครุยที่เขาใช้อะไม่ใช่ของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงแน่นอน เรื่องนี้เนี่ยทางมหาลัยออกมายืนยันเองเลยนะคะเนี่ยชุดเนี้ย
ชุดเนี้ยเขาบอกไม่ใช่คุยของเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปซื้อคุยที่ไหน
หรือว่าไปเรียนที่ไหนต่อแล้วก็จบที่นั่นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ที่แน่สิ่งที่ยืนยันได้คือไม่ได้จบจากราชพัฒน
หมู่บ้านจอมบึงอย่างแน่นอนอืมส่วนประเด็นที่บอกว่า มีการ
ให้ทหารหญิงใช่ไหมคะสิบโทหญิงอะให้มาเรียนแทนเนี่ย
มีการเช็คชื่อแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้เสียหายมาเป็นเพื่อนเรียนหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อมูลผู้เสียหายก็คือสิบโทยิงก่อน
แล้วก็ผลการเรียนของสิบตำรวจโทยิงเนี่ยมันถือเป็นข้อมูลส่วนตัว
ไม่สามารถเอามาแจกแจงให้ดูได้แต่สิ่งที่บอกได้ก็คือว่า
เกรดไม่ดี ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างในแต่ละวิชา อือฮึ
ส่วนของผู้เสียหายคือคุณปรัฐมาเนี่ยนะคะถ้าดูจากประวัตินักศึกษาเนี่ย
ก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงจริงเหมือนกัน
เข้ามาสมัครเรียนปโทปี ห้าแปด สาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา
แต่คนนี้เขาจบการศึกษานะคะจบในปีหกสองแล้วก็สมัครเข้าเรียนปตรี
ภาคเรียนที่หนึ่งปีหกหนึ่งสาขานิติศาสตร์ใช้วุฒิบริหารธุรกิจบัณฑิตปตรี
ของวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมาสมัครก็เป็นปีกับสาขาเดียวกัน
กับที่สิบตำรวจโทยิงเนี่ยมาลงเรียนเทอมหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
แต่ว่าในรอบนั้นเนี่ยคนทั้งคู่ก็คือไม่มาเรียนทั้งคู่ก็เลยไม่มีผลการเรียนค่ะ
ก็เลยไม่ได้จบในสาขานั้น
หรอกด้วยความที่มีทั้งตำรวจทั้งทหาร
ใช่ค่ะทางนักการเมืองถูกต้องไหมมัน

การเมืองตำรวจทหารการศึกษาหมดยัง
เนี่ย หมอ เออหมออีก ทารุณกรรมคน หมอออกใบที่บอกว่าอยู่ดีป่วย

ก็คือเท่ากับว่านี่คือเสาหลักแล้วนะ
แล้วยังไงต่อทีนี้ตรวจสอบยังไงต่อตรวจสอบให้หมดไหม

แต่วงการพระสงฆ์อย่าไม่เกี่ยวหรอกคงไปทำบุญด้วยกันน่ะ
โป๊ะชื่อออกมาก็คือวงการพระสงฆ์วะแต่ว่า ใช่ โป๊ะ
จากนั้นเขาถ่ายมาเลย
เห็นไหมสื่อมีเยอะแยะยังไม่สู้กับโซเชียลเลยเห็นป่ะ

ดูสิสื่อเราเนี่ยทั้งออนไลน์ออฟไลน์อะ

เจอโซเชียลแชร์ปุ๊บเดียวโอ้โห

ทุกวันนี้นี่คือโลกยุคใหม่จริงเลย

คือต้องทำให้มันถูกคำนองของธรรม

โจรก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปถูกต้องไหม
โจรจะก็ไม่ใช่โจรอย่างที่เราโตกันมา

จงภูมิใจว่าคุณเกิดมา

แล้ว ไม่ทัน คือมัน เร็วทุกอย่าง โดนเขาหลอกเลย

เดือดแล้วล่ะหลังจากโดนหมายจับ
ซัดเป็นเรื่องบัตรซบปฏิเสธทุกข้อเก่า

มีนักข่าวคนหนึ่ง กับ ทนาย โดนโดนโดนฟ้องถูกต้องไหม นักข่าว บันเทิงค่ะ

คือทนายเดชากิติวิทยานันท
ทนายความพร้อมด้วยนางสาวทิพยาพร

เขาเป็นนักข่าวฮะเป็นนักข่าวสายบันเทิงแล้วก็ทนายความของบริษัททีวี
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเขาไปแจ้งความผิดคดีหมิน
ประมาทตามพรบคอมพิวเตอร์โดยทันทีที่มาถึงปุ๊บ
ทนายเดชาเขาก็ไหว้สารพระภูมิน่ะที่หน้าโรงพักก่อนจะเดินเข้าไปที่ผู้ห้องผู้กำกับของสภพระประแดง ตำรวจสืบสวนสภพระประแดงได้แสดงหมายจับต่อทนายเดชา
แล้วก็นางสาวทิพยาพรนะฮะซึ่งทนายเดชาก็ไม่พอใจ
เกี่ยวกับการออกหมายจับโดยมองว่าเป็นการประจาน
มากกว่าการจับกลุ่ม อืมนี่ นะครับ
เนื่องจากหลังจากสารออกหมายจับเนี่ยก็มีการส่ง ให้สื่อมวลชน
ออกข่าวทันทีโดยที่ผู้บังคับการระดับสูง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรประการแล้วก็ผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่มีใครทราบเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่เคยได้รับหมายสารเลย จึงไม่ทราบมาก่อนว่าถูกแจ้ง
ความดำเนินคดีนะฮะพร้อมกับปฏิเสธทุกข้อเก่าหา
เบื้องต้นเนี่ยทนายเดชาแล้วก็ทิพยาพร
เนี่ยได้ยื่นประกันตัวในชั้นสอบสวนแล้ววงเงินสองหมื่นบาท
ทั้งนี้หากจะแจ้งความจับเนี่ยให้แจ้งจับตนเพียงคนเดียว
อย่าแจ้งความนักข่าวเลยซึ่งการออกหมายจับนักข่าว
อุบาทที่สุดในประเทศแล้วล่ะเพราะประเทศเราคือระบอบประชาธิปไตย
ตนก็ไม่เห็นด้วยนะครับนักข่าวคือปากเสียงประชาชน
หลังจากนี้ตนก็จะเดินทางไปร้องเรียนกับนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรี
กระทรวงยุติธรรมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการละเมิดสิทธิประชาชน
แล้วก็การละเมิดสื่อมวลชนยืนยันไม่เคยพูดพาดพิงในอัจฉ
ริยะแต่อย่างใดไปฟังเสียงทนายเดชากันฮะ
คุณไปแจ้งความจับเขา นะคุณไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ
เขามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งต่อไปก็สื่อมวลชนก็จะโดนปิดปาก นะ
โดยอาศัยตำรวจบางคนเป็นเครื่องมือนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็
วันนี้ผมถือเป็นเรื่องดีนะผมจะดำเนินการต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องการผิดถูกอะไรต่างๆเรื่อง เรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยว่าไป
แต่การที่จะไปยื่นคำร้องออกหมายจับนักข่าวอันนี้ผมไม่เห็นด้วย
ผมถือว่าเป็นเรื่องที่บัดซบที่สุดในประเทศ ประเทศเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
นักข่าวเนี่ยคือปากคือเสียงของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องแบบบัดซบอุบาทที่สุด
อันนี้ผมจะไม่ยอมผมจะดำเนินการต่อ ก็คือเรื่องของเรื่องมันมาตั้งแต่ตอนแตงโม
ถูกต้องไหมอืมตอนนั้นคุณอัจฉริยะที่เขาบอกว่าโอเคแหละ
เป็นคดีฆาตกรรมทนายเดชาเป็นคนที่ดูแลแม่อยู่ตอนนั้น
ใช่ไหมคะแองจี้ ทนายแม่นั่นแหละ สักพัก แม่ก็เปลี่ยนมาเป็น ก็เป็นทนายแม่
คุณอัจฉริยะ สักพักแม่ก็แยกอ้าวจบ แยกวงกันหมด ค่ะ แยกวงกันหมด
วงแตก ก็จบไปแล้ว ก็สรุปโดยเบื้องต้นก็คือเป็นคดีอุบัติเหตุ อืม
พวกเราคนดูคนติดตาม ก็ดูฟรีเหมือนดูละคร อืมคือคนยังติดตามอยู่นะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เรื่องมันอาจจะไม่ได้คลุกกลุ่นเหมือนช่วงแรก
แต่ว่าทุกคนยังคงติดตามเรื่องนี้อยู่ว่าสรุปมันจะแบบ ทั้งอัจฉริยะทั้งเดชาก็คือทนายแม่หมดไม่ใช่เหรอ อะคุณ ใช่ค่ะ
ที่ปรึกษาอืมเป็นที่ปรึกษา แล้วก็จริงๆก่อนนั้นก็มีทนาย

ทนายกิจสนะ อ่าอันนั้นก็อยู่กับสสเต้ใช่ไหมคะ ตอนหลัง ไม่รู้ว่าตอนนี้
ออกแล้วออกมาหมดแล้ว วงแตกหมดแล้วตอนนี้วงแตกหมดแล้ว ออกมาหมดแล้ว วงแตก
อืม เลยไม่รู้สรุปเรื่องนี้อืมแม่ก็พ่อแม่ก็ไม่ได้ฟ้อง
ก็หายไปแล้วเห็นไหมล่ะเราเป็นผู้ติดตาม พี่มดเรียกเขาเดี๋ยวเขากลับมานะ
เรียกชื่อเขาเดี๋ยวเขากลับมานะ ไม่ใช่ก็หมายถึงตอนนี้วงแตกกันหมดแล้วอะ
ก็เอาอะจนถึงหน้าบัตรนี้แตงโมตายตกเรือตกหัวเรือหรือท้ายเรือ
ยังไม่รู้เลย แล้วโทรศัพท์พี่แตงโมส่งคืนให้แม่ยังไม่รู้เลยเนี่ย ไปอยู่รู้ยังอะ
อะถูก น่ะโอ้โหก็ตอนนั้นผ้าอะแต่รู้อย่างเดียวว่าผ้าไม่ใช่ อืม
ไม่ใช่ ผ้าปลอมอืมอะคือข้อข้อแตงโมตายตายเพราะอะไร
ทำไมทรายไปอยู่ในในอะไรนะในมือในปอดในปอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดีอะ เรื่องของคดีมีการสั่งฟ้องผู้ต้องหาไปตอนนั้นก็คือ
หลังจากนั้นก็จบไปตรงนั้นเลย อืม ก็ตามข้อหาประมาทก็แค่นั้นเอง
ก็ในที่สุดแล้วก็คืออุบัติเหตุเพราะคนที่โดนก็คือห้าคนบนเรือก็คือโดนอะไร
โดนว่าโอเคประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ไม่มีคำว่าฆาตกรรม
แล้วที่เราติดที่คนเราทุกคนติดตามว่าฆาตกรรมฆาตกรรมมาจากไหนกันวะ
ก็อย่างที่บอกว่าพอหลักฐานหลายอย่างไม่ชัดเจนเนี่ยมันสามารถสันนิษฐานคาดการณ์ไปได้ในหลายๆทิศทาง
แต่สุดท้ายแล้วค่ะถ้าพูดถึงระบบกฎหมายบ้านเราอะ
มันก็ต้องอิงเรื่องของพยานหลักฐานพวกแบบวัตถุพยานต่าง
ถ้า มันไม่มีอะไรที่จะชี้ไปหาตรงนั้นได้จริงตำรวจก็ไม่สามารถสรุปสำนวนออกมาเรื่องของฆาตกรรมได้
แต่ว่าในแง่ของความเชื่อของคนที่ดูหรือติดตามอะ เขาก็มองว่าเขาเชื่อว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุอะ
เขาก็อยากจะจุดประกายขึ้นมาว่าแบบหรือมันไม่ใช่หรือเปล่าลองหาทุกทางซิแต่ว่า ก็สุดท้ายแล้วหลักฐานมันไม่มีที่จะแบบที่จะให้เรา ปิ้นไป ตรงนั้น ได้ ที่จะไป ถึงอะ
มันก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงจริง อืม เนาะ ไปแล้วเหรอคะ
ไม่ได้แล้ว โอเคเบรกค่ะ ไม่ทันเดี๋ยวค่อยกลับมา ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว
เอาละฮะอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตามองกันพอสมควร
แมนกับใบเตยซึ่งวันนี้ทางแมนกับใบเตยเขายังยืนยันว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
เขาเป็นคนที่เอาเงินออกไปแล้วก็แมนเนี่ยขอพูดอีกครั้งว่าเขาบอกเลยยืนยันว่า
เขาไม่ได้ไปเอาเงินจากแม่พิงกี้มาสองล้านนะ เส้นทางการเงินทั้งหมดไม่เกี่ยวข้องนะ
ปรากฏว่าวันนี้เลขานุการรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
วันที่เจ็ดกันยายนเนี่ยจะมีการประชุมพนักงานสืบสวนคดีอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาข้อสรุปว่าบุคคลใดที่ต้องถูกดำเนินคดีบ้างนะฮะ
และหลังวันที่สิบกันยายนก็จะทยอยออกหมายเรียก
ผู้เกี่ยวข้องที่บอกว่าสิบหกคนนั้นมีใครบ้าง
ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีแมนกับใบเตยอาสยามแน่นอน
แต่จะเข้าข่ายความผิดอะไรนั้นต้องรอดูพยานหลักฐาน
จะมีการสรุปวันที่เจ็ดกันยายน
เพียงพอต่อการแจ้งความข้อเก่าหา
ซึ่งหากพยานหลักฐานเนี่ยถึงใครก็ต้องถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไปด้วย
อย่างของพิงกี้เนี่ยตอนแรกพิงกี้ก็ไม่ได้รู้ว่าจะต้องเข้าคุก
คิดว่าเรียกไปสอบส่วนเพิ่มเติมแล้วก็รวบตึงไม่ให้ประกันตัวเลย
ใช่ เขาอย่างนั้นหากทั้งคู่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ส่วนพิงกี้และคุณแม่เนี่ยถูกคุมขังอยู่ในทันทะสถานหญิง
รวมถึงได้การได้ออกจากห้องกักตัวแล้วล่ะ

สภาพร่างกายก็ยังปกติแข็งแรงดี นะฮะยังไม่ตัดตัดผมแล้วใช่ป่ะคะ
ยังเขาบอกว่าสามารถทานข้าวแล้วก็ใช้ชีวิตตามระเบียบของเรือนจำได้
โดยที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีการตัดผม เนาะเนื่องจากระเบียบของเรือนจำเนี่ย อ่า
ไม่ได้เคร่งครัดซึ่งพิงกี้ก็ไม่ได้ติดใจจะตัดหรือไม่ตัดนางก็ไม่สนใจแล้วล่ะ
ถ้าเกิดเขาให้ตัดก็ตัด อืมแต่นางไปอยู่นั้นนางคงปลงแล้วล่ะ
นึกออกไหมล่ะ ก็คงต้องคิดหลายๆอย่างในช่วงเวลาที่อยู่ในห้องกักตัวแล้วแหละ
เขามีการแต่งตั้งทนายเหรอก็ยังไม่เห็นมีการยื่นประกันเลย
เอาจริงนะไม่มีความมีแต่คำให้สัมภาษณ์ว่าแบบ เข้าใจยอมรับ
แต่เมื่อวานบุ๋มปนัดดาเขาได้มีโอกาสออกมาพูด
บอกว่าข่าวที่นำเสนอน่ะบิดเบือนความจริงเยอะนะอ๋อเหรอคะ
ซึ่งตัวนางเองเนี่ยนางกำลังแบบว่ากำลังจะเหมือนกำลังจะหาทนงทนาย
แล้วเราไม่รู้ว่าอยู่ข้างในเขาได้ติดตามข่าวแบบยังไงไหม
รู้เขาบอกมีช่วงดูทีวีนี่ อ๋อใช่เพราะว่าจริงจริงในเรือนจำมีทีวีให้ดูค่ะ
ก็จะมีคุณกวางฟ้ารุ่งที่มีการอัปเดต
บอกว่าเขาเข้าไปเยี่ยมน้องพิงกี้มาอะไรอย่างนี้ไปเยี่ยมพิงกี้มา
แต่ว่าคือเขาก็จะไม่ได้แบบว่ารู้เรื่องของโลกภายนอก

คุณกวางเองเขาก็บอกว่าเขาก็มีการแบบว่า
คำแบบว่าที่คนอื่นส่งกำลังใจหรือว่าอะไรก็แล้ว
แต่ไปถึงคุณพิงกี้เขาก็มีการไปฝากบอก
แต่เขาก็บอกว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่แบบ

บอกว่าถ้าวันหนึ่งเขามีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมอีก

ให้ถึกพิงกี้อะไรประมาณอย่างนี้

สาวคนนี้เรียกว่าเป็นแบบสาวรักสุขภาพ
แล้วก็เป็นขวัญใจของใครหลายคนนะคะ

เรื่องของอยากที่จะแบบมีหน้าท้องลิน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงซิกแพคดี

สมัยก่อนนี่คือเข้าวงการมาใกล้กันนะคะ
เบเบ้ก็จะเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กตัวบาง
มานะวันนี้คือแบบเฮลตี้แบบสุดนะคะ
คือเขาบอกว่าต้อนรับวันหวยออก
ด้วยชุดบิกินี่สีชมพูลายดอกไม้

มีวินัยกันขนาด จริงๆแต่ว่า ออกกำลังกายตลอด

แล้วดูร่องสิบเอ็ดเขาอยากให้ซูมที่

ร่องสิบเอ็ดของเบเบ้ก็คือแบบว้าวซ่ามาก

ไม่ถึงค่ะเห็นแค่จางแล้วพอกินก็หาย

เพราะจริงต้องควบคุมอาหารด้วยนะคะอย่างนี้
คือถ้าจะให้ลีนขนาดนี้นอกจากการออกกำลังกาย
คือการควบคุมอาหารวิธีการกินอะไรอย่างนี้

รอให้คลอดน้องฟิตใหม่

โอ้แต่ว่า ที่คือที่สุด พี่

หาแฟนเป็นเทรนเนอร์แล้วแบบได้อย่างนั้น

ทั้งเรื่องของการออกกำลังกายเหมือนกันเนี่ย

ชุดจะไปทะเลก็ไม่ได้ไปสักที
เขาว่าอย่างนั้นแต่จะใส่ชุดว่ายน้ำตรงนี้ได้ไม่เป็นไรค่ะเบเบ
สุดค่ะ ทุกคน ใส่ที่ไหนก็ได้แล้วตอนเนี้ย
หุ่นขนาดนี้ อะ

เดี๋ยวกลับมาค่ะ
นะว่าบาปอ้าวใครเห็นรูป
ในไอจีล่าสุดของนิกกี้เราบ้าง

เขาบอกว่ารถในฝันของเขาใช่ไหมคะเฟอร์รารี่ใช่ไหมเฟอร์รารี่
อ่านถูกไหมอะอ่านผิดอย่าว่ากันนะ
ขับยังมีสตินะจ๊ะอีกสามวันเจอกันอันนี้ก็เป็นก้อย
ก้อยแฟนนิกกี้เป็นคนโพสต์ไว้ เขาบอกว่าก็ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันอย่างหนักหน่วง
เพื่อที่จะได้รถในฝันคันนี้นั่นเอง นะดีใจกับน้องด้วย
เขาบอกว่ารูปทั้งคืนไม่ยอมนอนเลยนะ เดินดูรถทั้งคืน เออ คืนเนาะ
บ้านก็เพิ่งซื้อใหม่รถก็เพิ่งซื้อใหม่ไง

คุณไอดาท้องแล้วมีไอดาน้อยมาแล้ว

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม